เพื่อเป็นการกวาดล้างชาวต่างชาติที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย
ระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดพร้อมผลักดันออกนอกประเทศ
แล้วก็เมื่อวานนี้หลายจุดที่เข้าไปตรวจค้นกัน
โดยทั้งตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจนครบานประเวทแล้วก็ทหารรวมทั้งสิ้นกว่า สองร้อย นาย
ได้มีการสนที่กำลังปิดล้อมตรวจค้นหลายจุดคือ สามสิบสอง จุดทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
พื้นที่ทั้งประเวทบางนาอุดมศุกร์ลาซานสำโรงรวมถึงในย่านศรีนครินทร์ด้วย
ก็มีการล้อมตรวจค้นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านถนนศรีนคริน
ที่มีชาวต่างชาติเข้าพักอาศัยจำนวนมากนะครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพามรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่า
ตำรวจได้เฝ้าระวังชาวต่างชาติที่เข้ามาพักอาศัยในประเทศไทยเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งจากการปิดล้อมตรวจค้นรวม สามสิบสอง จุด ย่านที่ผมบอกไปก็คือบางนาลาซานบึงกลุ่มสำโรง แล้วก็เลยไปถึงสมุทรปราการ
สามารถจับกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่เกินกำหนดและใบอนุญาตขาดอายุนานตั้งแต่ สาม เดือนถึง สี่ ปี รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน
ซึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง แต่ว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
ส่วนเป็นเครือข่ายแก๊ง skimmer นะครับแก๊ง romance scam นะครับนะมีการเตรียมการมีความ พยายามที่จะก่อเหตุนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ในกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะครับนะเป็นความผิดตามพรบตมทั้งสิ้นนะครับนะในส่วนของการดำเนินคดีนะครับนะเราจะดำเนินคดีในความผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับรวมถึงนะการอยู่เกินกำหนดเวลาที่กฎหมายอนุญาตนะครับแล้วพร้อมทั้ง ขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์แล้วก็ผลักดันเนรเทศกลับประเทศไป
คือเมื่อวานนี้แค่ตรวจค้นคอนโดนี้คอนโดเดียวนะคุณตรวจ ยี่สิบเอ็ด ห้องนะครับ
แล้วก็พบผู้ต้องหาจำนวน สิบสี่ ราย เป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาต เก้า ราย
ข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวนะครับ
แล้วก็มีข้อหาเข้ามาอยู่ในราชนาจักร
โดยการอนุญาตสิ้นสุดหรือว่าโอเวอร์สเตย์จำนวนห้าราย
แบ่งเป็นสัญชาติสหรัฐอเมริกา๑ราย
แล้วก็ไนเจรียอีกสี่รายนะครับ
อกจากนี้พลตำรวจตรีสุรเชษยังบอกว่า
ผู้ที่เป็นเจ้าของห้องพักคอนโดต่างเนี่ยนะครับ
ขอเตือนเลยทั้งผู้ประกอบการโรงแรมห้องให้เช่า

หากไม่แจ้งการให้ที่พักพิงแก่บุคคลต่างด้าวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีนะครับ
แล้วก็การตรวจล้อมครั้งนี้จับกลุ่มครั้งนี้

การสืบทราบว่าชาวต่างชาติเข้ามา

แล้วก็เป็นกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ
เป็นกลุ่มอาชญากรรมที่กระทบความมั่นคง
ส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศ
เช่นละกันฮะกลุ่มเครือข่ายปลอมธนบัตร
กลุ่มผลิตและปลอมบัตรเครดิต

หลอกนำเพชรปลอมมาขาย
แล้วก็กลุ่มที่ตั้งตนเป็นผู้มีอิทธิพล
ก่อเหตุอาธิกรรมและจำหน่ายยาเสพติด
ซึ่งปัจจุบันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่า
เดี๋ยวนี้มีการพัฒนาการกระทำผิดที่ซับซ้อน
แล้วก็หลบเลี่ยงการจับกลุ่มได้นะครับ